เพราะว่าเมื่อวานเป็นวันแรกที่คุณผู้ชมหลายคนที่ใช้บริการรถตู้สาธารณะได้รับผลกระทบ
เนื่องจากรถตู้ที่อายุเกินสิบปีแล้วหยุดวิ่ง
อนุสวรีเนี่ยคนมาต่อคิวยาวเลย
ยาวเลยใช่ไหมเมื่อวานนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งตุลาคมนะครับ

ว่าตอนแรกที่มีการรายงานกันว่า

แต่เมื่อวานเจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจจริงแล้ว
แต่เมื่อวานก็มีเหตุการณ์ที่ผู้ประกอบการรถตู้โดยสาร

ผิดหวังหลังจากที่สารปกครองไม่รับคำร้องไต่สวนฉุกเฉิน
ส่งผลให้รถตู้กว่า หนึ่งพัน คันที่มีอายุครบ สิบ ปี
ต้องหยุดให้บริการจริง
ผู้โดยสารหลายคนเห็นด้วยบอกไม่ควรนำรถเก่ามาให้บริการ
เพราะห่วงเรื่องของความปลอดภัยนั่นแหละครับ
แต่ก็มีบางส่วนอยากให้ขยายอายุการใช้งานออกไปก่อนสักหน่อยหนึ่งนะครับ
สารปกครองกลางนะครับมีคำสั่งยกคำร้องขอไต่สวนฉุกเฉิน
กรณีที่สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
แล้วก็ผู้ประกอบการรถตู้ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ราย
คำร้องต่อสารเพื่อขอไต่สวนฉุกเฉิน
ขอการคุ้มครองชั่วคราวก่อนมีคำพิพากษาสองเรื่องนะครับ
คือขอให้ศาลมีคำสั่งให้รถตู้โดยสารที่ให้บริการในกรุงเทพ
และปริมณฑลที่มีอายุครบ สิบ ปี
สามารถขยายอายุวิ่งบริการออกไปได้อีก ห้า ปี
และขอให้ยกเลิกการบังคับให้รถตู้โดยสารต่างจังหวัด
เปลี่ยนเป็นรถมินิบัสแต่ขอให้เป็นการเปลี่ยนด้วยความสมัครใจแทนนะครับ
โดยสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่ายังฟังไม่ได้ว่ามีเหตุฉุกเฉินเพียงพอตามคำร้อง
จึงยกคำร้องดังกล่าวนะครับแต่สารจะยังพิจารณาคำร้อง
ขอคุ้มครองชั่วคราวต่อไป ทีนี้ทำให้ผู้ประกอบการรถตู้เนี่ยผิดหวังเลยนะฮะ นายเกรียงศักดิ์ศรีบุญประธาน ใช่ค่ะ
ชมรมรถตู้โดยสารสาธารณะกรุงเทพมนคร เปิดเผยนะคะว่าคงต้องน้อมรับคำพิพากษาของศาล
ส่งผลให้รถตู้โดยสารต้องหยุดวิ่งทันทีครับ หากฝ่าฝืนจะโดนโทษปรับสูงมากตั้งแต่ ห้าหมื่น บาท ไปจนถึง สองแสน บาทนะครับ
ส่วนการลงทุนซื้อรถใหม่มองว่ามีความเสี่ยงเนื่องจากรถไฟฟ้าที่กำลังก่อสร้าง
เป็นเส้นทางที่วิ่งทับกับรถตู้โดยสารเดิมทั้งหมดเลย
หากภายใน สองถึงสาม ปีนี้เมื่อรถไฟฟ้าเปิดให้บริการเมื่อสร้างเสร็จกันแล้ว
ไม่แน่ใจเลยว่าประชาชนจะยังคงเลือกใช้บริการรถตู้โดยสารหรือเปล่า
นี่แหละก็เลยทำให้เป็นที่มาที่ผู้ประกอบการเขาขอขยายเวลาต่อไปอีกสักห้าปี

ถ้าเกิดว่าอีก ห้า ปีรถไฟฟ้าเสร็จแล้ว แล้วเกิดว่ามันไม่โอเคจริง
เขาอาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพเลยไหม
ทีนี้เราไปดูบรรยากาศกันหน่อยคุณผู้ชม
บรรยากาศการใช้บริการรถตู้โดยสารประจำทาง
จุดที่นึกถึงเนี่ยใครก็ต้องนึกถึงที่อนุสวรี
เพราะว่าไปได้ทั่วทุกทิศหลายสายเหลือเกินนะคะ
เป็นแหล่งรวมเลยนะฮะใช่ค่ะเป็นศูนย์กลางเลยล่ะครับใช่
แล้วทีนี้คนที่ไปรอใช้บริการต้องรอคิวนานกว่าปกติอีกนะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง
ทีนี้พอทีมข่าวของเราไปสอบถามจากผู้โดยสารบางส่วน

บางส่วนก็เห็นด้วยกับการยกเลิกรถตู้ที่อายุเกินสิบปี
เพราะว่าตัวผู้โดยสารเองที่เขาใช้บริการทุกวันทุกวันเช้าเย็น
เขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัยในการให้บริการ
แต่ผู้โดยสารบางส่วนก็เรียกร้องมาเหมือนกันนะคะ
บอกว่าอยากให้ขยายระยะเวลาการให้บริการออกไปก่อน

เพื่อความสะดวกในการเดินทางช่วงเวลานี้
เดี๋ยวไปฟังหลากหลายความคิดเห็นของผู้โดยสารหน่อยค่ะ ที่จริงอะ

เพราะตอนนี้มันการก่อสร้างค่อนข้างเยอะ
ทุกเส้นมันติดหมดเลยค่ะคือ
คืออยากให้รถไฟฟ้ามันเสร็จทุกสาย
เราจะได้เออเลือกคนเดินรถเนี่ยเขาจะได้เลือกเส้นทางว่าตรงไหนอะ
ไปได้เร็วที่สุดอืมแล้วเราค่อยลดรถตู้มันก็ไม่สายอะค่ะ
ตอนนี้อยากให้ยืดระยะเวลาไปก่อนเพราะว่ายังเตรียมตัวไม่ทัน
เหมือนประกาศแล้วแบบฉุกระหุกแล้วมันก็เริ่มเลยค่ะ
ให้เตรียมตัวไม่นานมากอะ
ก็น่าจะเลือกความปลอดภัยค่ะพี่เพราะว่าข่าวออกก็คือค่อนข้างเสียอยู่เรื่องรถตู้แบบ
ไม่เอ่อตรวจสภาพรถอะไรแบบเนี้ยอืม
แสดงว่าคือเราก็ถ้าเขาบอกให้หยุดก็คือใช่ใช่ก็เปลี่ยนการเดินทางใหม่ออกเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
เราก็ ก็เลือกความปลอดภัย ก็ ก็มากอยู่ปกติ
ประมาณนี้น่าจะไปถึงเขาเรียกว่าอะไร มันมันน่าจะออกได้ประมาณครึ่งทางแล้วค่ะ
ซึ่งเมื่อวานเสียงสะท้อนจากประชาชนผู้ใช้บริการก็ยังมีเรื่องอื่นอีกนะครับ
ก็บอกว่ารถตู้บางคันมันเก่ามากจริง
ไม่ได้มาตรฐานในการบริการแอร์ก็ไม่เย็นนั่งก็ไม่สบายมลพิษเต็มห้องโดยสารเลยคุณ
เขาบอกแบบนี้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าแบบนี้ก็ยอมรับเรื่องของการให้บริการไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ถ้ามีการเปลี่ยนก็ถือว่าดีนะครับแต่บางส่วนก็บอกว่าโอ้
กลัวว่าจะเดือดร้อนในเรื่องของการเดินทางนะคุณนะครับ
ด้านของนายพีรพลถาวรสุขเจริญอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
เปิดเผยออกมานะครับว่าจริงแล้วมีรถตู้โดยสารนะครับ

ซึ่งมีอายุการใช้งานครบ สิบ ปีและต้องหยุดวิ่งทันที

ก็จะมีเก้าร้อยกว่าคันเท่านั้นนะครับ

นำรถตู้ที่มีอายุการใช้งานเกินสิบปีมาวิ่ง

อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
หรือไม่ก็รถเสียส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัด

และที่สำคัญเรื่องความปลอดภัยของประชาชนนะครับ
เรื่องต้นทางกรมการขนส่งทางบกได้ประสานผู้ประกอบการ

ก็มีการจัดรถสายอื่นเข้ามาวิ่งหมุนเวียน
แล้วก็จัดรถขอสมกเตรียมพร้อมไว้ให้บริการด้วยเหมือนกันนะครับ
คุณยังมีนะคือนับตั้งแต่นี้ไปเนี่ย

ปี หกสิบเอ็ด สมมุติเกิน สิบ ปีมา เก้าร้อย กว่าคัน
ปีหน้ายังมีเกินสิบปีอีกกี่คัน

ก็ตรวจสอบกันไปยาวเลยถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลยนะครับ
โดยบอกว่ารถตู้คันใดที่หมดอายุตั้งแต่ปี หกสอง ถึงปี เจ็ดหนึ่ง
หากประสงค์ที่จะยึดอาชีพให้บริการบนท้องถนนอยู่
จะต้องนำรถตู้คันเดิมมาเปลี่ยนเป็นรถมินิบัส
เพื่อให้บริการต่อเท่านั้น
นี่เป็นข้อบังคับของกรมการขนส่งทางบกเขานะครับ